ที่ที่เอามาเตือนกันได้ที่จังหวัดกำแพงเพชร เด็กผู้หญิงอายุ สิบสาม
นะครับขอแม่บอกว่าเดี๋ยวจะไปกินหมูกระทะกับเพื่อนนะแม่
แล้วก็จะไปทำรายงานต่อกับเพื่อนนะปรากฏว่า
ก็มีคลิปขณะที่เธอไลฟ์
ขณะที่เธอวีดีโอคอลคุยกับเพื่อน
ตอนที่ขี่รถขี่รถแต่ภาพตัดตัดปั๊บกลายเป็นพงหญ้าครับ
เหตุการณ์มาถึงตอนนี้แล้วครับคุณผู้ชม

ยายน้องออม น้องออมที่พี่ว่านี่ คือคุณยาย ครับ ค่ะ
คุณยายมาเจอศพน้องออมครับ
น้องออมนี่อายุสิบสามเองคุณผู้ชมนะครับ

คุณยายร้องไห้แทบขาดใจนะครับ
เจอศพหลานสาวตกอยู่ในร่องน้ำข้างถนนสายทุ่งทองดงเจริญ

ขออภัยอำเภอทรายทองวัฒนาจังหวัดกำแพงเพชร
คือน้องออมออกไปกินหมูกระทะกับเพื่อนเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา
คุณผู้ชมครับแล้วหายไปติดต่อไม่ได้อีกเลย
แม่ของน้องออมโพสต์ตามหาลูกสาว
บอกว่าใครเห็นเด็กในรูปนะครับรูปนี้
และรถ ช่วยโทรแจ้งด้วยนะคะ
ออกไปจากบ้านตั้งแต่เมื่อเช้าวันที่สิบเก้าสิงหาคม

ผ่านไปไม่ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแม่โพสต์อีกครับ
บอก ตอนนี้เจอน้องแล้วน้องเสียชีวิตแล้วคุณผู้ชม
ศพของน้องออมเนี่ยถูกพบนะครับจมอยู่ในร่องน้ำข้างทาง
ลึกไปจากผิวถนนประมาณสามเมตรนะฮะ
มันเป็นทางลาดลงไปเนี่ยนะ
น้ำในสูงแค่เอวเนี่ยครับตรงนี้ สภาพเนี่ยสวมเสื้อแขนยาวสีดำกางเกงยีน
ศพเริ่มเน่าส่งกลิ่นแล้วนะครับไม่ห่างกันเจอรถมอเตอร์ไซค์
เพราะนี่ฮะเนี่ยรถที่ที่ผมว่าไปตกอยู่
ทันทีที่พ่อเห็นศพลูกสาวกระโดดก่อนครับ
กระโดดเข้าไปกอดไม่สนใจแล้วว่าสภาพจะเป็นยังไง นะครับ
แล้วพยายามจะเอาร่างของลูกขึ้นฝั่งฮะโอ้คุณพ่อ
นางวนิดาพิรมราชแม่ของน้องออมเล่าบ้างบอกว่า
ลูกเนี่ยขอไปกินหมูกระทะแล้วเดี๋ยวจะไปทำอะไร
งานบ้านเพื่อนต่อนี่คุณแม่แล้วก็หายไปติดต่อไม่ได้
เพื่อนของลูกก็ให้ข้อมูลบอกว่าระหว่างที่ออมขี่รถไปบ้านเพื่อนนะแม่
ก็เห็นวีดีโอคอลคุยกับเพื่อนตลอดนะ
จู่ภาพมันตัดกลายเป็นพงหญ้าหนูก็ไม่รู้กันว่ามันคือที่ไหน
แม่บอกแม่ไม่คิดเลยรู้ว่าลูกสาวจะมาประสบอุบัติเหตุเสียชีวิต
ขอให้ไปอุทาหรณ์กับทุกคนนะคุณแม่บอกนะ
แม้ว่าจะต้องสูญเสียลูกสาวสุดที่รักไปอย่างไม่มีวันกลับ
อุทาหรณ์เลยอยากขี่มอเตอร์ไซค์ไปยวดยานอะไรไปอย่าใช้โทรศัพท์ครับ
แล้วเห็นบอกว่ามีวีดีโอคอร์กับเพื่อนแล้ว
หายไปอยู่ตรงรอยหญ้าตรงที่โทรศัพท์น้องตกเราพยายามตามหาเต็มที่เมื่อคืนก็ ตามหาถึงสี่ห้าทุ่ม อืม
ดงความเสียใจด้วยนะครับ
ตำรวจก็ไปดูร่องรอยนะครับก็พบว่ารถจักรยานยนต์เนี่ยนะครับ
มีรอยที่ตกกระแทกกับข้างทางไป
แต่ว่าไอ้ตรงโค้งเนี่ยไปเห็นรอยว่ามอเตอร์ไซค์ลักษณะเหมือนหลุดโค้งนะครับ
คุณผู้ชมตกลงไปในร่องน้ำอย่างไรก็ตามนะครับ
ผลชนสูตรเบื้องต้นสภาพศพน้องอ้อมพบน้องออมพบว่า
กระโหลกศีรษะร้าวนะครับแล้วก็คอหัก
จนเสียชีวิตขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งกับครอบครัวครับ
แต่ว่าก็ต้องเตือนเรื่องการขับขี่ด้วยว่าไม่ควรใช้โทรศัพท์มือถือด้วยนะฮะ
ยิ่งยุคนี้มันเป็นยุคทองของพี่รายเดอร์
บางทีเราก็เห็นนะพี่ผมว่าเป็นห่วง
กลัวพี่ไม่ได้ใช้ตังค์อันนี้เบิร์ตเป็นห่วงจริง
คือผมเข้าใจนะว่าอาชีพมันต้องมอง
มันต้องมองแล้วบางทีเคยไปครั้งแรก
บางทีเนี่ยยังไงดูแลให้ปลอดภัยก็แล้วกันนะ
ผมเป็นห่วงยุคทองของพี่รายเดอร์